คุณผู้ชมคะอีกหนึ่งกระแสร้อนแรงนะคะที่ต้องบอกว่ายังหาข้อยุติไม่ได้
แม้ว่าจะมีตัวแทนทั้งจากทหารตำรวจตัวแทนจังหวัดเชียงใหม่
รวมถึงภาคประชาชนที่จะมานั่งเปิดโต๊ะเจรจาหารือกันถึงข้อยุติ
กรณีเรื่องของการสร้างบ้านพักตุลาการบุกรุกพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะคะ
พาคุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่ม
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากค่ายกาวิระจังหวัดเชียงใหม่
ค่ะ ทหารเปิดค่ายกวีระจังหวัดเชียงใหม่
เพื่อหาทางออกการสร้างบ้านพักสารตุลาการ

โดยมีหลายหน่วยงานหลายกลุ่มหลายองค์กรเข้าร่วมประชุมนะครับ
แต่ว่ายังไร้เงาของสำนักงานสารยุติธรรมที่ระบุว่าจะมาเข้าร่วมในวันนี้นะครับ
โดยทางกลุ่มเครือข่ายขอทวงคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนั้น
ก็ยังคงยืนยันในจุดเดิมในจุดยืนเดิมนะครับว่าต้องการให้รื้อบ้านพัก สี่สิบห้า หลัง
แล้วก็อาคารชุดอีกเก้าหลังออกจากพื้นที่ป่าครับ
โดยการจัดเวทีเสวนาในครั้งนี้นะครับ

มีผู้เข้าร่วมเสวนาจากทุกภาคส่วน
ทั้งพลโทวิจักษ์สิริบันศพแม่ทัพภาคที่๓

ร่วมด้วยพลตรีสาธิตศรีสุวรรณ
ผู้บัญชาการมณฑนทหารบกที่สามสิบสาม

หัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
กลุ่มเครือข่ายขอทวงคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะครับ

เลขาธิการสำนักงานสารยุติธรรม
ที่ระบุว่าจะเป็นตัวแทนศาลในวันนี้นะครับ

ได้แจ้งว่ามีการโทรศัพท์เข้ามา
ขอไม่เข้าร่วมเสวนาเมื่อเวลาประมาณแปดโมงครึ่ง
ก่อนที่จะมีการเสวนาเพียงครึ่งชั่วโมงเท่านั้น
จากนั้นนะครับการสัมมนาก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อเวลาประมาณเก้านาฬิกา
โดยมีการพูดคุยเท้าความไปยังการขอพื้นที่สร้างโครงการดังกล่าวกับธนารักษ์พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
โดยมีการอ้างถึงหลักกฎหมายที่ทางสารอุทธรภาคห้า
ได้ขออนุญาตสร้างอย่างถูกต้อง
และไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
เพราะห่างจากเขตป่าประมาณสองร้อยสามสิบเมตร
แต่ทางกลุ่มเครือข่ายนะครับขอคืนพื้นที่ดอยสุเทพนั้นก็ยังคงยืนยันว่าในเรื่องนี้
ไม่มีการเถียงและไม่มีการคัดค้านว่าทำไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
แต่สิ่งที่บาดตาตามใจของคนเชียงใหม่คือการลุกล้ำเข้าไปในป่า
ที่ถือว่าเป็นสมบัติของคนทั้งชาติ
และไม่มีหน่วยงานไหนปลูกสร้างลุกล้ำป่าขนาดนี้
แม้แต่ทหารที่เป็นเจ้าของพื้นที่เองก็ยังไม่มีการลุกล้ำเข้าไป
เป็นการเลือกสถานที่ที่ไม่เหมาะสม
มีผลกระทบต่อจิตใจของคนเชียงใหม่
ทางกลุ่มจึงแสดงจุดยืนคือหรือบ้านพักสารตุลาการ สี่สิบห้า หลัง
และอาคารชุดอีกเก้าหลังที่อยู่ด้านบน
เมื่อสามสิบปีก่อนว่าไม่มีการบุกลุกล้ำเข้าไปในพื้น

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและรองนายกรัฐมนตรีต่อไป
และต้องฟังและต้องรอฟังท่าทีของสารยุติธรรมนะครับ
ที่มีการประชุมเป็นเวทีคู่ขนานในวันนี้
ที่กรุงเทพมหานครว่าจะมีทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรครับ
สำหรับวันนี้นะครับคงทำได้แค่เพียงการสรุปแนวทางออกนะครับ
รวมไปถึงการหาข้อยุติในเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ก็ยังไม่สามารถฟันทงชี้ชัดไปได้ว่าจะมีข้อยุติไปทางไหน
เพราะว่าต้องมีการนำเสนอเรื่องนี้ไปยังทางผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมือง
หาทางออกเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ครับ
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากค่ายกวิระจังหวัดเชียงใหม่ครับ